ได้ก็ไม่ค่อยพอกับรายจ่ายแล้วทำไมโจรรายนี้มาซ้ำเติมอีกนะคะคืออย่างนี้ค่ะโจรรายนี้
มาในร้านมาเป็นลูกค้านะคะบอกป้าข้าวมันไก่ห้ากล่อง
บอกเหลือทำได้แค่สี่กล่องเท่านั้นโจรมันออกอุบายเลยค่ะ
ถ้างั้นขอชาร์จแบตโทรศัพท์หน่อยไปชาร์จแบตโทรศัพท์ใกล้กับกระเป๋าเงินคุณป้า
สุดท้ายค่ะเอากระเป๋าเงินหนีบไปนะรักแร้เหนียวแล้วก็ฉกไปเลยค่ะ
ข้างในมีของมูลค่ากว่าห้าแสนบาท ป้าแก ก็เลยร่ำไห้แบบนี้ค่ะ โอ้โ ฮ
เราเข้าใจหัวอกป้ากระหนกพรเลยนะ จะเป็นลมอยู่แล้วอะเนาะ
ใช่กว่าจะเก็บออมมาได้กว่าห้าแสนบาทเนี่ย
เราเงินหายพันหนึ่งโอ้โหเรายังแบบหาทั้งวีทั้งวัน นี่พี่พูดไม่ออกเลยนะ

ห้าแสน มูลค่าข้างในกระเป๋าที่โดนฉกไป
แหวนเงินทองด้วยใช่ไหมใช่มีแหวนเพชรมีบัตรเอทีเอ็ม
มีไอ้ไข่รุ่นแรกด้วยนะเนี่ยดูสิคะเข้าใจหัวอกป้านะคะ
คุณป้าเนี่ยเป็นเจ้าของร้านขายข้าวมันไก่ค่ะ
ร้องไห้ไม่หยุดแบบนี้นะคะหลังจากที่ถูกคนร้ายเข้ามาขโมยกระเป๋า
ภายในอย่างที่บอกไปมีมูลค่าทรัพย์สินกว่าห้าแสนบาท
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ร้านขายข้าวมันไก่ในอำเภอกระทุ่มแบนสมุทรสาครค่ะ
ป้ากระหนกพรตอนที่ร้องไห้เนี่ยเรายังไม่คุยกับแกนะ
เดี๋ยวปล่อยให้แกร้องไปก่อนได้แต่ปลอบใจแกเนี่ย
ตอนนี้แกได้สติแล้วค่ะหยุดร้องไห้แล้ว
เล่าให้เราฟังบอกว่าคนร้ายเป็นชายเข้ามาทำทีสั่งข้าวมันไก่ห้ากล่อง
ป้าก็เลยตอบว่าเหลือทำได้แค่สี่กล่อง
หมายถึงว่าเหลือไก่เนี่ยทำข้าวมันไก่ได้แค่สี่กล่องครับ
แล้วคนร้ายค่ะทำทีมาขอชาร์จแบตเตอรี่โทรศัพท์
อ้างบอกว่าเดี๋ยวแบตจะหมด ป้าแกก็เลยใจดีค่ะ

จุดที่คนร้ายไปชาร์จแบตเตอรี่เนี่ยนะคะ
เป็นจุดที่ป้าวางกระเป๋าไว้มันคงสังเกตเห็นแล้วล่ะ ใช่
ในนั้นเนี่ยมีทรัพย์สินหลายรายการนะคะตำรวจก็ต้องลงพื้นที่
ในกระเป๋ามีอะไรบ้างแหวนเพชรสามวงต่างหูเพชร
หลวงพ่อรุ่งปีสี่แปดหลวงพ่อรุ่งเนี่ยเลี่ยมทองด้วยนะคะ
แล้วก็เหรียญไอ้ไข่รุ่นแรกราคา สามแสนห้าหมื่น บาท
เหรียญที่มีมูลค่าอีกหลายรุ่นด้วยกันค่ะ บัตร เอ ที เอ็ม พร้อมกับรหัสด้วย
พี่เบิร์ตก๊อฟ ป้าแกจำไม่ได้แกเลยต้องจดรหัสไว้ไง ตายแล้ว คืออายัด
อันนี้คือเป็นจุดอ่อนของผู้สูงอายุเลย
ส่วนใหญ่ท่านจะจดไอ้เลขเอทีเอ็มเนี่ย

ทีนี้ป้าบอกต่อบอกว่าตอนที่คนร้ายเดินออกมาจากร้านเนี่ย

รักแร้ของคนร้ายมันตุงเหมือนมีอะไรหนีบไว้สักอย่าง

ก็เลยให้ไปชักคู่กับของแฟน
ระบายออกมาค่ะป้า เขาบอกว่า มีที่ชาร์จแบตไหมก็เลยเอาหยิบที่ชาร์จแบตให้เขาเขาบอกว่าชาร์จไม่ได้ก็เลยให้ไปชาร์จคู่กับของแฟน พอคู่เสร็จแล้วก็เดินมาผัดข้าวให้เขา

หนูไปถ่ายเอกสารก่อนหนูจะเอาเข้าที่ประชุม

ใช่ นี่แหละค่ะป้ากระหนกพรยังบอกด้วยนะคะ

บอกว่าคุณนักข่าวช่วงโควิดสิบเก้า
มันระบาดเนี่ยป้าก็ขายของแย่อยู่แล้วนะ
ลำบากพอแล้วนะแล้วคนร้ายยังมาซ้ำเติมกันแบบนี้อีกนะคะ
เพราะฉะนั้นแล้ววิงวอนขอร้องคนร้ายให้เอาของมาคืน
เพราะว่าทรัพย์สินทั้งหมดมันมีคุณค่า
นอกจากจะเป็นตัวเงินแล้วมันมีคุณค่าทางจิตใจด้วย
ส่วนเงินอยากได้ก็เอาไปเลยตอนนี้รู้สึกเสียใจมาก
เพราะว่าทั้งชีวิตเนี่ยทำดีมาตลอดก็ไม่คิดว่าจะมาเจอเรื่องเหตุร้ายแบบนี้ค่ะ